พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดราชบุรีค่ะช่วงเย็นเมื่อวานนี้มีงานชาปนกิจศพผู้ชายคนนึงนะคะ
วัยหกสิบเก้าปีเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวแต่ประเด็นก็คือผู้ที่ไปร่วมงานศพนะคะ
บอกเลยว่าไม่คาดคิดเลยว่าในงานศพนี้ของชำรวยที่แจกก็คือเงินสดห้าร้อยบาท
รวมเป็นเงินมากถึงแปดแสนบาทนะคะคือคนที่ไปร่วมงานศพก็บอกว่าก็ไปด้วยใจ
แต่พอไปร่วมงานศพแล้วดูค่ะของชำรวยที่แจก
อกจากเงินมีหนังสือธรรมะมีขนมเปี๊ยะขนมปังมีน้ำผลไม้นี่นะคะ
งานศพของนายสุพศกันเกตอายุหกสิบเก้าปีค่ะ
เสียชีวิตจากโรคประจำตัวเมื่อ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา
ครอบครัวญาติพี่น้องประกอบพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเก้าคืน
ที่วัดท่ามะขามตำบลสามเรือนอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ช่วงเย็นเมื่อวานมีพิธีชาปนกิจศพนะคะ
มีผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีผู้ว่าชยาวุฒิจันทรมาเป็นประธาน
คนไปร่วมงาน หนึ่งพันสองร้อย คน
นิมนต์พระสวดมติกาบังสุกุลแปดสิบรูป
นายยิ่งนันผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด ที่ตำบลดอนทรายบอกว่า
ผู้เสียชีวิตก็คือคุณพ่อค่ะ พ่อเป็นคนเรียบง่ายค่ะครับ
ลูกหลานกับญาติญาติก็จัดงานแบบเรียบง่าย
แต่พ่อชอบทำบุญมากชอบช่วยเหลือคนอื่น
ช่วงนี้เป็นช่วงที่คนได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ก็เลยอยากจะช่วยเหลือชาวบ้านอยากจะทำบุญให้กับคุณพ่อที่เสียชีวิต
ดังนั้นของชำรวยที่นำมาแจกก็คือเป็นของชำรวยที่คิดแล้วค่ะ
ว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนกับคนในพื้นที่กับคนใกล้ชิด
ที่เขารักคุณพ่อที่เขาเคารพในคุณพ่อแล้วมาร่วมงานศพ
ก็เลยตัดสินใจแจกเงินคนละห้าร้อยบาทแบบนี้นะคะ
รวมเงินที่แจกคือแปดแสนบาทนะคะ
มีหนังสือธรรมะมีขนมเปี๊ยะขนมปังมีน้ำผลไม้อย่างที่เห็นนี่ค่ะ
นายยิ่งนันบอกว่าในอดีตพ่อแม่ก็ช่วยกันทำมาหากิน
พ่อเป็นคนไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่เลยเป็นที่รักของคนในพื้นที่
ครอบครัวเคยจนมาก่อนแต่ตอนนี้พอจะมีเงินมีฐานะขึ้นมาบ้าง
แต่พ่อก็มาเสียชีวิตไปอย่างกระทันหันก็เลยอยากจะช่วยเหลือคนที่ลำบากนะคะ
แจกเงินในครั้งนี้ไม่ได้บอกใครล่วงหน้านะ
ไม่ใช่ว่าเออบอกว่าเดี๋ยวจะแจกเงินในงานศพคนเลยมาร่วมงานกันเยอะไม่เลย
คือคนที่มาร่วมงานศพเขามาด้วยใจรักจริง มาด้วยเนี่ยแต่ก็พอได้เงินไปทุกคนก็บอกว่าไม่คาดคิด
เพราะเราก็เคยจนมาก่อน เราเคยลำบากกันมาก่อน แม่ก็ขายของหาหมอนขายแล้วก็ตั้งเนื้อตั้งตัว ก็ได้พ่อเป็นคนขยันเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบเป็นตัวอย่างที่ดีของ คนในชุมชนได้ แต่ทีนี้ พ่อ มาเสียกระทันหันตอนที่เราก็จะกำลังจะสบายกัน
เริ่มพอจะมีครับพอมีอันจะกินนิดนึงก็ยัง
พอมีเพราะเรารู้จักกินจักใช้ ก็เลยมีวันนี้
คนที่ไปร่วมงานศพนะคะพอได้รับเงินเป็นของชำรวยก็บอกเลยว่า
ตัวนายสุพศผู้เสียชีวิตเป็นคนที่ช่วยเหลือชาวบ้านมาตลอดจริง
เงินที่ได้จากการไปร่วมงานศพก็ไม่รู้มาก่อน
บางคนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะนำเงินนี้ไปทำบุญต่อนะคะ
คนในพื้นที่ก็รักและเคารพนับถือผู้ที่เสียชีวิตกันเยอะเลยค่ะ
ท่านเป็นคนที่สุภาพใจดีแล้วก็เวลาชาวบ้านเนี่ยมีงานศพ
ข้าวหนึ่งท่อนจะไปถึงไข่จะไปถึงสามร้อยฟองนี่อย่างน้อย
ทุกงาน ไม่เคยทอดทิ้ง แล้วผู้สูงอายุถ้าไปนั่งอยู่หน้าร้านค้า
คนเจ็ดคนที่นั่งใส่บาทกันเมื่อไปถึงน้ำจะทานอะไรก็ช่าง
ท่านจะบอกว่าเอาดื่มจัดมาเลย
ช่วงสายวันนี้นะคะครอบครัวญาติพี่น้องได้ไปเก็บอัฐิ
นำไปทำพิธีลอยอังคารที่แม่น้ำแม่กลองค่ะนี่นะคะ ครับ